คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตรงจุดที่มีการชุมนุมกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวจากฝั่งเจ้าหน้าที่ที่มีการข้ามไปทางฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตที่จะมุ่งหน้าเป็นฝั่งขาเข้านะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในตรงจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าตำรวจได้ข้ามฝั่งถนนถนนวิภาวดีรังสิตข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเหมือนที่ผมได้บรรยายไปก็คือตำรวจเข้ามากระชับพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังคงปากหลักและยังไม่กลับบ้าน
นี่นะครับตอนนี้ตำรวจได้มีการสั่งให้มีการถอยออกมานะครับ
ตำรวจได้มีการบอกให้สื่อมวลชนที่มาปากหลักทำข่าวนะครับ
ออกนอกแนวพื้นที่นะครับ เพื่อที่เจ้าที่ตำรวจจะได้ทำการเข้ากระชับพื้นที่หรือการสลายการชุมนุมนั่นเองนะครับ

เดี๋ยวตอนนี้นะครับทางตำรวจได้มีการกันไม่ให้สื่อมวลชน
การให้สื่อมวลชนนะครับอยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะครับ
ไม่ให้ออกไปข้างนอกเพื่อจะซึ่งถ้าตามที่ตำรวจได้บอกกับสื่อมวลชน
ก็คือว่าจะได้แยกออกระหว่างสื่อมวลชนกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ยังยังไม่คลี่คลายนะครับ
ฝั่งขวามือครับคุณผู้ชมครับยังเห็นอันนี้จะเป็น
กลุ่มมวลชนที่ยังคงเหลืออยู่แล้วก็ ขับรถจักรยานยนต์บีบแตร่ใส่ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งตำรวจก็ได้มีการตั้งแนวตั้งโล่เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการเพื่อที่จะเตรียมเข้ากระชับพื้นที่อีกครั้งนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางทางตำรวจได้มีการกันให้สื่อมวลชนออกนอกพื้นที่นะครับ
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งได้มีการปลาขวดน้ำปลาสิ่งของใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางสื่อมวลชนต้องถอยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็คือถอยมาอยู่ฝั่งกรมทหารราบที่หนึ่ง
มหาเล็กรักษาพระองค์แล้วนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งโล่
รอรับมือไว้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์กลับมาตรึงเครียดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่นะครับทั้งสองฝั่งได้เริ่มมีการเข้าปะทะกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ผมปากหลักรายงานนะครับได้ยินเสียงคล้ายระเบิดนะครับ
แล้วก็มีควันขึ้นมาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีการปลาสิ่งของคล้ายกับระเบิดปิงปองมีเสียงดังขึ้นมามีระเบิดควันขึ้นมานะครับ
นี่นะครับตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจได้มีการกันพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปใกล้นะครับ
คุณผู้ชมครับฝั่งของท่าที่ตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้นะครับ
ลักษณะได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคล้ายปืน กระสุนยางนะครับที่ยิงออกมานะครับ
แต่ยังไม่รู้ว่ายิงไปในทิศทางไหนนะครับ
ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับพร้อมกับยกมือ
ยกมือมาหาตำรวจนะครับบอกว่าไม่ได้เข้ามาเมื่อการประทะนะครับเข้ามาโดยสันตินะครับ
นี่นะครับจะมีกลุ่มผู้ชุมนุม เดินยกมือมาประมาณห้าคนนะครับ
เดินเท้าเข้ามาหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ยังมีการตั้งแนวไว้อยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วย
พร้อมกับกันพื้นที่ไม่ให้คนนอกเข้าไปยังจุดที่ตำรวจจะมีการสลายการชุมนุมนะครับ
นี่นะครับตอนนี้ตำรวจได้มีการเรียกกำลังเสริมเจ้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
พร้อมกับอาวุธครบมือเข้ามาตั้งแนวกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูการรายงานของผมนะครับเจ้าจะเห็นว่า
ตลอดเวลานะครับจะมีรถพยาบาลวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รับรายงานนะครับว่าในการชุมนุมในวันนี้นะครับ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมมีตำรวจนะครับได้รับบาดเจ็บกี่คนนะครับ
แต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่ารถพยาบาลเข้าออกกันเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งตอนนี้ สถานการณ์ก็ ค่อนข้างที่จะขี้คลาย
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ
ยังคงยืนปักหลักอยู่ตรงบริเวณตรงข้ามกับกรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์นะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ได้มีการวางแนวกั้นห่างออกมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
พร้อมกับวางแนวกั้นเป็นโล่ แล้วก็กำลังตำรวจวางเป็นหน้ากระดานนะครับ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ทั้งทางตำรวจก็ได้มีก็ทางทางตำรวจก็ไม่ได้
ก็ยังคงวางกำลังตั้งโล่อยู่นะครับ
ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังมีการปักหลักอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอบคุณคุณจิรยุทธ์บุญชูนะคะก็ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ในสถานการณ์อยู่นะคะก็ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะ